คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุแรกนี้ก่อนเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
ชายคนหนึ่งไปมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงจากนั้นฆ่ารัดคอ
ใช้สายชาร์จโทรศัพท์รัดคอและใช้หมอนกดหน้าฝ่ายหญิง
สาเหตุมาจากการที่ก่อนหน้านั้นทั้งสองคบหาดูใจกัน
แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งฝ่ายชายก็มามีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงก่อน
จากนั้นฝ่ายหญิงถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเธอไปคบหาใครอยู่หรือเปล่า
ฝ่ายชายไม่อยากถูกเซาซีก็เลยอยากให้เงียบครับ
เอาหมอนอุดปากแต่ท้ายที่สุดเสียชีวิตคาเตียงที่บ้านพักแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักชั้นเดียวขนาดสามห้องนอน
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ซึ่งหน้าบ้านเปิดเป็นร้านเกม
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ปิดให้บริการเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ภายในห้องนอน พบศพของนางสาวอัญรินศรีสดหรือว่าน้องวิวอายุ ยี่สิบหก ปี
จริงถือว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
แต่ว่ามาเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในสภาพเปลือยกายนะครับ
มีผ้าห่มคลุมปิดหน้ากางเกงในนั้นถูกถอดลงไปกองอยู่ที่น่องนะครับ
ที่ลำคอเนี่ยนะฮะมีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือสีชมพูรัดอยู่หลายรอบใบหน้าสีเนี่ยม่วงคล้ำแล้วนะครับ
อันนี้ญาติรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจแล้วก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ในห้องนั้นใกล้กันก็พบผ้าอนามัยใช้แล้วตกอยู่บนที่นอนหนึ่งแผ่น
ก็คาดว่าเป็นของผู้ตายนะครับเพราะว่าญาติบอกว่าในช่วงวันเกิดเหตุน้องวิวมีประจำเดือน
ขออภัยฮะโดยโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์และเอกสารของผู้ตายหายไปบางส่วนนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยคือนายทศพลพรบูลหรือว่าดิวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งก็เป็นพนักงานดูแลร้านเกมแห่งนี้แหละครับ
สีแดงขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งกกกหนึ่งสามเจ็ดศูนย์อุบลราชธานี
แล้วก็เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวนั้นถูกเก็บแล้วก็หนีไปหมดนะครับ
ก็ทางญาติของผู้ตายก็ให้ข้อมูลนะบอกว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เคยมาทำงานอยู่ที่ร้านเกมแห่งนี้นะครับ
ส่วนน้องวิวเนี่ยเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากระยองนะฮะ
หลังจากที่ไปทำงานที่ระยองและติดเรื่องของโควิด
ก็เลยกลับมาบ้านที่อุบลแล้วก็สงสัยว่าทั้งสองคนเนี่ย
คบหาดูใจกัน ทีนี้นายทศพลก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ ค่ะ
ส่วนผลการชนะสูตรศพนางสาวอัญญบรินนะฮะเบื้องต้น
หมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนผลชนะสูตรเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ต้องรออีก สองถึงสาม วันอะอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อเจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้ตายนะครับทีนี้มันมีความคืบหน้าเมื่อคืนนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเร็วนะฮะเพราะตำรวจเนี่ยสามารถเข้าล้อมจับกุมตัว
นายทศพลหรือว่านายดิวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งของอำเภอ
พิบูลมังสาหารแล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่
สพวาบรินชำราบนี่คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวนะครับ
ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ไหม ครับ เฮ้ย เอามือมาไขว้หลัง
กำลังมาด่วนเลยอ้นพี่ได้ตัวแล้ว ด่วนเลยโรงแรมพิบูลกิจ

ทศพลใช่ไหม

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สพวาบรินชำราบ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็สอบเครียดเลยนะฮะ
นายทศพลหรือว่านายดิวรับสาภาพแบบนี้ครับ
อ้างว่ารู้จักและคบหาดูใจกับน้องวิวเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อนนะ
ไปเจอกันในผับบายแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานีแล้วครับ
แล้วก็เริ่มคบหาดูใจกันมีอะไรกัน
ถือว่าเป็นการคบหากันเป็นแฟน
แต่ว่าทางบ้านของน้องวิวไม่รู้
จากนั้นน้องวิวก็ไปทำงานที่ระยอง
นะครับก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วคุยไลน์กันบ้าง
และนายทศพลก็มาเล่นเกมอยู่ที่ร้านเกม
ซึ่งทางญาติของน้องวิวเป็นเจ้าของนะครับ
และทีนี้ก็เข้ามาเป็นลูกจ้างช่วยดูแลร้านเกมอยู่นานเกือบ๑ปี
กระทั่งเกิดโรคโควิดระบาดนะครับ
ทางเจ้าของเองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากให้ใครอยู่ในบ้านอยู่ในร้านนะครับ
แต่ว่าไปพักอยู่บ้านข้างร้านเกมได้
นายทศพลก็ถือว่าเป็นคนอยู่บ้านแถวนี้เลย
เป็นเหมือนคนในครอบครัวของวิวด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
และเมื่อประมาณสามเดือนก่อนนะครับน้องวิวได้ออกจากงานที่จังหวัดระยอง
แล้วก็เดินทางกลับมาทำงานที่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้

ทีนี้นายทศพลกับน้องวิวนางสาวอัญญาริน
ก็มาแอบคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคืนวันเกิดเหตุเมื่อสองคืนก่อนนะครับ
ตัวของนายดิว ได้ปีนหน้าต่างเข้าไปหาน้องวิว
ตอนสักประมาณตีสองแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน
และนายดิวอ้างว่าหลังจากนั้นน้องวิวเซาซีฝ่ายหญิงเซาซี
ถามว่าตัวเขาคบหาคนอื่นอยู่หรือเปล่า
เขาก็เลยโมโหแล้วเขาบอกว่าเขาพลั้งมือในการบีบคอ
ใช้หมอนกดหน้าใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือรัด
แล้วก็ใช้หมอนกดหน้าซ้ำสองและไม่คิดว่าจะเสียชีวิตนะครับ
คือเขาจะถามผมมีคนไหนอะไรหรือเปล่า
ผมบอกผมไม่มีคือผมไม่มีก็คือไม่มีเขาก็เซาซีครับ
ทีนี้ผมก็เลยเหมือนฉุนเฉียวลมฉุนเฉียว
คือแบบผมก็ฟึดฟัดแล้วเขาก็เลยจะลองผมก็เลยรีบ
เอามือบีบก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ผ้าเอาหมอนปกไว้
แล้วก็ผมก็เอาหมอนออกแล้วก็เอาไปจิบที่สายครับ
แล้วทำไมต้องไปมัดรอบสองครับ
แต่ว่าตอนนั้นที่รัดรอบสองคือแบบไม่ได้รัดอะไรแน่นเลยครับ
คือแบบมันมันไม่ถนัดผมก็เลยเอาหมอนมาปิดอีกทีหนึ่ง

ถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวของเขาบ้างครับ

นักข่าวก็ถามว่าอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวของน้องวิวของผู้ตายนะฮะ

แล้วก็นักข่าวก็ถามอีกนะฮะอยากจะบอกอะไรถึงวิญญาณผู้ตาย
เขาก็บอกว่าผมก็มีได้แค่คำขอโทษ
นี่คือหลังการจับกลุ่มแล้วก็มาสอบปากคำเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่ทีนี้ก็มีการนำตัวมาแถลงข่าว
ผู้ต้องหาให้สัมภาษณ์ในช่วงของการแถลงข่าวด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็บอกด้วยนะก็คือย้ำเหมือนเดิมแหละ
ว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าทะเลาะกัน
แล้วทะเลาะกันปั๊บน้องวิวก็เสียงดังกลัว
ญาติจะได้ยินก็เลยเอาหมอนปิดหน้า
แล้วไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ตายด้วย

เพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ในการหลบหนี
เดี๋ยวฟังเสียงจังหวะตอนนี้หน่อยนะคะ

เงียบ ใช่ครับ บีบคอ บีบครับบีบก่อนครับ
ในช่วงแถลงเขาก็ให้คำให้การนะฮะ
เหมือนเมื่อคืนนี้นะครับที่ตำรวจสอบปากคำนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าน้องวิวจะเสียชีวิต
ตอนแรกแค่เอาหมอนอุดปากเพื่อไม่ให้น้องวิวพูดเสียงดังนะครับ

แล้วก็ทีนี้พออุดปากแล้วก็จะเอาสายชาร์จโทรศัพท์มารัดคอ
แล้วมันไม่ถนัดก็เลยเอาหมอนอุดปากไปอีกครั้งหนึ่ง

แต่เขาเอาเข่าเขากดแขนน้องวิวนะ
ไม่ให้น้องวิวขัดขวางนะครับ
ทีนี้ฮะก็มีการถามถามว่าเออแล้วจะไปขอขมาศพน้องวิวไหม
เขาบอกว่าเขารับตัวเองไม่ได้ ไม่กล้าที่จะไปขอขมา
แต่ขอยอมรับผิดทุกอย่างขอชดใช้กรรม
แต่ไม่กล้าจริงที่จะไปขอขมานะฮะ

ทีนี้ฮะตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลบหนีการจับกลุ่มโดยใช้ยานพาหนะแล้วก็ลักทรัพย์ด้วยนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับหลังแถลงข่าวการจับกลุ่ม
ตำรวจจะควบคุมตัวผู้ต้องหานายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ยังจุดเกิดเหตุก็คือบ้านพักของน้องวิว
จากนั้นก็เตรียมตัวนำฝากขังที่เรือนจำกลางอุบลราชธานีต่อไปนะครับ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในอุบลคดีสะเทือนขวัญแต่ว่าตำรวจจับกลุ่ม